ภาพสุดท้ายที่ถ่ายด้วยกัน ใช่ค่ะ เป็นภาพครอบครัวภาพสุดท้าย แล้วหนูจะไปทำงานอะไร ถ้าจะไปทำอะไร

ที่มาเพื่อนก็ให้ความช่วยเหลือเพื่อนบอกว่าถ้าเกิดทำงานเพื่อนก็จะฝากเข้าให้อย่างเงี้ย
ถ้าอยากจะทำงานก็จะหางานให้ทำใช่ไหม

ก็ มันมันก็ดีต่อต่อตัวน้อง

ว่าจะทำยังไง ก็ขอบถ้า หนูก็ขอบคุณ ที่ คนช่วยเหลือลูกหนู
เอาจะเอาเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา แต่อยากช่วยน้องเบสเขาโอนตังมาก็คือหนูจะ
จะเอาไว้ทำอะไร อันถ้าเขาโอนมาให้น้องเบสหนูก็จะเก็บไว้ให้น้องเบสค่ะ เอาไว้ทำไมคะ
จำเป็นของเขาให้เขา
เงี้ยค่ะ